คุณผู้ชมคะลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
ยังมีประเด็นให้ตามกันต่ออย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ

หลังจากที่นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เผยแพร่คลิปออกมาคลิปหนึ่ง ยี่สิบแปด นาทีกว่า
เสียงคนคล้ายเสียงครูปรีชากับผู้ชายอีกคนนึงที่เขาเรียกชื่อว่าแผน

โอ้โหพอมีคลิปนั้นออกมาก็เสียงวิจารณ์ต่อเนื่องมาเยอะเลย

คือรอแล้วแหละ รอแล้วล่ะอยากฟังเหลือเกินพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ค่ะใช่ค่ะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นเสียงใครคุยกับใครนะคะ
วันที่สี่มิถุนายนด้วยสารนัดไต่สวนมูลฟ้องนะคะ
คดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนคือครูเขาฟ้องของเขา

เขาก็เลยให้ทนายความดำเนินการฟ้องเอง
คือต้องรอดูว่าสารท่านจะประทับรับฟ้องหรือเปล่า
แต่ถ้าประทับรับฟ้องนายอัจฉริยะก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ

กลัวว่าพอประทับรับฟ้องคนก็จะนึกว่าอุ๊ย
ครูปรีชาก็ถือว่าเหมือนกับถือไพ่เหนือกว่า
เพราะว่ามันมีมูลหรือเปล่าสารท่านเลยประทับรับฟ้อง

แต่ยังไงก็ต้องรอลุ้นสี่มิถุนายนอยู่ดีนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย
ตามปกติจำเลยจะค่อนข้างเสียเปรียบอยู่แล้วค่ะ
ถ้าถูกซักค้านไม่สำเร็จสารก็อาจจะประทับรับฟ้องว่ามีมูล
แต่ในคดีนี้มองว่าแม้หมวดจรูนเป็นจำเลย
ก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรอย่าตกใจ
รอฟังสี่มิถุนายนถ้าศาลท่านประทับรับฟ้องถือว่า
เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่างานนี้วิเคราะห์แล้วว่าโจทย์น่าจะทำครบองค์ประกอบ

อาจจะมีคนที่อ้างว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่มาเป็นพยานด้วย
คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยสารประทับรับฟ้องว่ามีมูล
ก็ต้องประกันตัวหมวดจรูนไปสู้ในชั้นสืบพยาน
ทนายความก็จะนำหลักฐานเข้านำสืบพยานเพื่อหักล้างอีกทีนึง
หรืออีกกรณีก็คือนายอัจฉริยะมองว่าการไต่สวนมูลฟ้อง สี่ มิถุนายน
อาจสืบพยานไม่เสร็จด้วยซ้ำในวันเดียวนะคะ
เรามองว่าเราไม่ได้เสียเปรียบในคดีอาญา
การที่ สารจะประทับรับฟ้องมีมูลหรือไม่มีมูล
ต้องบอกเลยว่า อันนี้ต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับ

เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนของกฎหมายที่ทางจำเลยนะครับ

ถ้าหากฝั่งโจทก์สามารถทำครบองค์ประกอบ
ซึ่งเราก็มองอยู่แล้วว่ามีการครบองค์ประกอบอยู่แล้วว่า
หนึ่งเขาก็จะมีแม่ค้านะครับที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่

แล้วก็มีคนซื้อก็คือคุณครูนะครับ

ใครจะเป็นคนเห็นลุงจรูน
เก็บลอตเตอรี่ได้ในวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ซึ่งเรามั่นใจว่าวันเดียวสืบไม่เสร็จนะครับ
ดังนั้นการสืบพยานในวันที่สี่มิถุนายน

ซึ่งต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามเดือน ทีนี้เรื่องของคลิปเสียงค่ะ
ที่ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมจะเปิดเผย
พรุ่งนี้สองคลิปนะคะทุ่มกว่า
ดังนั้นเดี๋ยวรอดูไทยรัฐนิวส์โชว์ต้องเอามานำเสนอแน่ๆนะคะ
ต้องรอดูว่าสำคัญขนาดไหนค่ะนายอัจฉริยะบอกเลยว่า
ถ้าปล่อยออกมาเนี่ยนะอาจจะมีแม่ค้าบางคนไม่ไปขายของอะ
ค่ะ เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าแม่ค้าคนไหนขายอะไร
แต่บอกว่าคลิปที่จะเผยแพร่พรุ่งนี้เนี่ย
เป็นลักษณะของการตกลงแบ่งเงินรางวัลกัน
ย้ำว่าไม่ยืนยันนะว่าเสียงในคลิปเป็นใครค่ะ
จะมีการเปิดคลิปนะครับสองคลิป
ซึ่งเป็นคลิปที่มีความสำคัญ แล้วบอกได้เลยว่า
เมื่อสองคลิปมีการเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ
พี่น้องประชาชนต้องไปตามหาครับ คนสองคนให้ได้นะครับ
ในวันจันทร์นะครับเรามั่นใจว่า คนคนหนึ่ง
จะไม่มาขายของแน่นอนวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
สิบสี่ นะครับวันจันทร์ที่สิบสี่จะไม่มาขายของนะครับ
เพราะว่า อาจจะเป็นลมไปแล้วนะครับ
หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกไปนะครับ
ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ คลิปที่จะเปิดสองคลิป
เป็นคลิป ที่มี การเสนอตัวเป็นเมีย นะครับ
ถ้าหากมีการทำเรื่องหวยสามสิบล้านนะครับ
สำเร็จ มีคนเสนอตัวเป็นเมียนะครับ
ข้าราชการ นะครับ
ต้องบอกเลยว่ามีคนเสนอตัวเป็นเมียข้าราชการ
และมีการตกลง เรื่องการแบ่งเงิน นะครับ
จะบอกให้รู้ล่วงหน้าว่าจะมีการแบ่งเงินเรื่องเงินรางวัล
และมีการเสนอตัวเป็นเมียให้กับข้าราชการ
พูดมาขนาดนี้ในฐานะที่ติดตามข่าวนี้มาตลอด
พอเดาได้ ว่าจะเป็นเสียงคล้ายเสียงใคร
แต่นายอัจฉริยะฝากถามค่ะ

เคยตกลงเรื่องส่วนแบ่งเงินรางวัลเมื่อชนะคดีหรือเปล่า

แต่พรุ่งนี้ก็บอกว่าขอย้ำอีกทีไม่ยืนยันนะว่าเป็นเสียงใคร
แต่เป็นเสียงที่คล้ายเหมือนคลิปเดิม

ค่ะ รอดูแล้วกันวันพรุ่งนี้
ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

อย่างน้อยเลยคดีนี้ทำให้เราได้รู้

สังเกตไหมล่ะแม่ค้าลอตเตอรี่เจ๊ทั้งหลาย

ให้สัมภาษณ์เป็นภาษากฎหมายทั้งนั้นเลย